โอ้โหน้ำตกสวยมากเลยคุณผู้ชมอุ๊ยกวางกวางกวางดาว
ตอนนี้กลายเป็นกวางน้ำยืนนิ่งเลยค่ะเอาถ่ายรูปหน่อยนะ
หนึ่งสอง โอ้โห ผีเสื้อ คุณผู้ชมธรรมชาติเมืองทิพย์นี่สวยมากๆจริงๆ
เที่ยวไม่ได้ก็เที่ยวเมืองทิพย์ในรู้ก่อนร้อนหนาวไปก่อนละกันค่ะ อรุณสวัสดิ์นะคะ
รู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะคุณผู้ชม
หยุดอยู่บ้านตรวจสอบสภาพอากาศกันนะคะจะได้รู้ว่าต้องซักผ้าตากผ้าล้างจาน
หรือทำอะไรกิจกรรมกลางแจ้งได้หรือไม่นะคะเปิดเว็บไซต์กันเลยค่ะ
ไซต์ของกรมอุตุนิยมวิทยาตรวจสอบแม่นยำเป็นประจำทุกวันนะคะ
ปัจจัยและสิ่งที่จะเกิดขึ้นตอนนี้สีเขียวที่เห็นคือกลุ่มเมฆที่ปกคลุมเกาะกลุ่มกันหนาแน่น
ถ้าเกาะกันเยอะหน่อยก็จะเข้มขึ้นแล้วเปลี่ยนเป็นสีเหลืองหรือสีส้ม
ซึ่งจากภาพถ่ายดาวเทียมปัจจุบันนี้เราจะเห็นว่าเกาะกลุ่มกันอยู่ที่บริเวณภาคตะวันออกภาคใต้
กระจายไปที่ตอนกลางของประเทศนะคะเป็นเวลาณปัจจุบันนะคะคุณผู้ชม
แต่ถ้าหากว่าคาดการณ์กันไปตลอดทั้งวันเนี่ยสภาพอากาศโดยรวมแล้วประเทศไทยวันนี้ชุ่มฉ่ำทั้งประเทศ
ภาคใต้เนี่ยมีลมตะวันออกพัดผ่านอยู่แล้วดูจากเส้นสีขาวเล็กเหมือนลูกน้ำเนี่ยนะคะ
มันพัดพาดผ่านจากอ่าวไทยมาทางภาคใต้ฝั่งอันดามันเนี่ยค่ะคือลมตะวันออก
เพราะฉะนั้นภาคใต้ระยะนี้ก็ยังคงมีฝนเป็นฝนต่อเนื่องตามฤดูกาลของเขา
โดยเฉพาะภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนะคะต้องระมัดระวังการเดินเรือด้วย
ขณะเดียวกันเส้นลมที่มันตีขึ้นก็คือลมตะวันออกเฉียงใต้พัดขึ้นทางตอนบนค่ะ
ทำให้ ห้าถึงเจ็ด พฤษภาคมนี้จะมีฝนตกทางตอนบนโดยเฉพาะอีสานเหนือเลยหนองคายบึงกาฬ
ระมัดระวังกันเย็นค่ำนี้อาจจะมีฝนหนักเลยนะคะ
ถ้าดูโมเดลนี้ให้ชัดเจนขึ้นคุณผู้ชมคะใครติดตามเป็นประจำเปิดเว็บไซต์วินดี้
ก็จะเห็นโมเดลนี้น่าจะพอเข้าใจได้จากกลุ่มสีที่ปกคลุมประเทศไทย
ถ้าสีฟ้าอ่อนฟ้าบางนี่นะคะคือไม่ได้ตกหนักเป็นลักษณะตกพร่ำ
แต่ถ้าเป็นเหลืองเขียวเมื่อไหร่อย่างเช่นภาพนี้นะคะแถบแถบจังหวัด
เลยหนองคายบึงกาลสกลนครอุดรธานีก็จะมีฝนตกในช่วงเย็นระมัดระวังกันด้วย
ส่วนกรุงเทพมหานครดูเหมือนว่าคืนนี้นะคะกลางดึกเลยตีหนึ่งตีสองเนี่ย
ก็จะมีฝนเทลงมารวมถึงพื้นที่อื่นในภาคกลางกันด้วยนะคะ
ก็เตรียมพร้อมรับมือแล้วกันค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าปัจจัยอากาศก็เกิดขึ้นเปลี่ยนแปลงทุกวัน
ขณะเดียวกันทางคลื่นนะคะเตือนกันอีกครั้งหนึ่ง
ฝั่งอ่าวไทยจะมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรโดยเฉพาะช่วงที่มีฝนนั่นเองนะคะ
แต่ว่าช่วงที่ฝนเทลงมาแบบนี้
สิ่งดีก็ตามมาด้วยเหมือนกันหลายพื้นที่นะคะ
จะพาคุณผู้ชมไปดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะ
นี่ค่ะ ธรรมชาติสวย

ฝนอาจจะตกไม่ทั่วฟ้าค่ะ
ชาวบ้านบางคนก็เลยยังไม่ลงมือหวานข้าวนาปีแต่ก็ไม่ยอมอยู่ว่างนะคะ
ออกไปเหมาต้นตาลตามคันนาของชาวบ้านแล้วก็ปีนขึ้นไปเก็บลูกตาลอ่อน
เก็บขึ้นมาแล้วเก็บลงมาแล้วนะคะก็มาเฉาะลอนตาลสดบรรจุใส่ถุงขายค่ะ
ลอนตาลอ่อนเนี่ยคุณผู้ชมจะออกในช่วงหน้าแรงเนี่ยเยอะมากรสชาติหวานอร่อยสดชื่นนะคะ
แต่ละวันเนี่ยนะคะชาวสวนชาวไร่นะคะพี่น้องเกษตรกรเนี่ยเขาจะปีนขึ้นไปประมาณเพียงแค่ห้าต้นเท่านั้น
เฉาะเอามาสดใหม่เก็บเอาไว้ขายแล้วก็ไม่เก็บไว้ค้างคืนนะ
แค่ห้าต้นเนี่ยก็เรียกว่าขายกันไม่หวาดไม่ไหวแล้วโอ้โหน่ารับประทานจริงๆน่าจะเป็นของโปรดของใครหลายคนเลยนะคะ
นอกจากลูกตาลสดแล้วนะคะจะพาไปดูมะไฟเหรียญทองค่ะ
บุกไปที่สวนมะไฟเลยโอ้โหดกขนาดนี้คุณผู้ชม
อยู่ที่ตำบลขุนฝางอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิษฐ์นะคะ
เห็นลูกใหญ่แบบนี้เนี่ยมันคือพันเหรียญทองค่ะ
ลักษณะก็คือลูกใหญ่เนื้อหวานชำ
และตอนนี้ก็กำลังออกผลผลิตเป็นอย่างดีนะคะ
กำนันตมนต์ขุนฝางบอกว่าที่มะไฟให้ผลสมบูรณ์แบบนี้
ส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะธรรมชาติป่าเขาที่อุดมสมบูรณ์นะคะ
พืชผักผลไม้ก็งอกงามดีตามไปด้วย
และอีกอย่างหนึ่งก็คือการดูแลเอาใจใส่ของเกษตรกรที่ตั้งใจและก็ดูแลเป็นอย่างดีนะคะ
ผลที่ได้คือเป็นกำไรของลูกค้าของผู้บริโภคประชาชนคนอย่างเรา
ได้ทานผลไม้สดลูกใหญ่แบบนี้แหละค่ะ
แต่แน่นอนนะคะเราจะเอากำไรอย่างเดียวไม่ได้
ในฐานะที่เราเป็นมนุษย์โลกคนหนึ่งก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมจะได้สวยงาม
แล้วก็กลับมามีธรรมชาติที่สมบูรณ์
ช่วงนี้ไปเที่ยวไม่ได้พักผ่อนกันก่อนให้ธรรมชาติฟื้นฟูแล้วกันนะคะ
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวฉันจะเที่ยวทิพย์พาคุณผู้ชมท่องเที่ยวณเมืองทิพย์แห่งนี้ค่ะ